แล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับตอนนี้ครอบครัวของน้องกีต้าจาก
กรุงเทพมหานครจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อหมดเลยได้หรือไม่
ขวาทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
เอาใจช่วยกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้า
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังยังไม่หมดเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ

ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิต
เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
อีกหนึ่งตู้เอากลับไปเลย
มีแต่ได้กับได้นะครับในวันนี้
จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องบ้านของเราครับ จากเคยเดินได้
แล้วณวันนี้ ลูกต้องมาดูแลเราเขาบอกมะต้องหายหนูจะทำให้มะหายใจเราสู้ขึ้นมาถึงแม้ร่างกายเรายังสู้ไม่ได้ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
อักษรและตัวเลขบนเสาไฟฟ้าหน้าบ้านคืออะไร

ผมถามหน่อยว่าตัวเลขที่อยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ย

ทำไมมั่นใจว่าเป็นตัวเลือกที่สี่เลย
มันมีความหมายไหมมอม้าว่ามาจากอะไรอย่างนี้

เชื่อตัวเองมาจากมาเรียม

ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมครับ
มาฟังเฉลยข้อที่สองกันเลยดีกว่า

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ไม่ได้หมายถึงญาติฝั่งพ่อ

ถูก

ถูกถูกถูกถูก
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก่งแล้ว เก่งมาก
ไม่ได้เป็นญาติทางฝั่งพ่อนะครับ

เพราะว่าพยานชนะที่ผสมสละอานะฮะ

ไม่ได้หมายถึงญาติทางฝั่งพ่อ

น้องชายหรือว่าน้องสาวของแม่
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยและเชียร์กันต่อนะครับคุณผู้ชม
ว่าครอบครัวน้องกีต้าจะคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่ในวันนี้นะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

หนูไม่เคยคิดว่ามะเป็นภาระของหนูเลยค่ะ
เพราะว่าตอนเล็กมาก็เลี้ยงหนูมา
ตอนหนูโตมาหนูก็เลี้ยงดูแลมะ
ถ้าหนูมีเงินเยอะหนูจะเอาไปซื้อรถพ่วงข้างให้มะ
ถ้าหนูมีรถพ่วงข้างแล้วหนูจะเอาไปขายผักผลไม้
ถ้าเกิดมีเงินเหลืออีกหนูจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้หนูกับน้องๆค่ะ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ถ้วยละห้าชิ้น

ภายในเวลาสามนาที

ได้ได้ได้
ได้ ได้
ครับ

ใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาที
สิบหกวินาที เก่งมากลูก เก่งเก่ง โอ้ย
ยังเหลือเวลาทำไส้กรอกล่วงได้อีกเยอะ
เลยลูก ทำไปได้แล้ว

หมื่นบาทและได้รับกุญแจต่อชีวิต
อีกหนึ่งดอกเป็นสองดอกแล้วครับ อย่างที่บอกนะครับคุณผู้
ว่าพลาดไปตั้งแต่ต้นแล้วหนึ่งข้อนะครับมัน
ยังเหลืออีกหนึ่งข้อนะครับที่สามารถจะลุ้น
เงินแสนกลับไปบ้านถ้าข้อนี้ผ่านนะครับ
ได้เงินแสนกลับไปบ้านแล้วยังได้กุญแจเพิ่ม
อีกหนึ่งดอกเป็นสามดอกด้วยกันในวันนี้ขอ

ที่เหลือก็คือเรื่องหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ อาชีพ
ผมก็อาชีพทั่วไปรายได้พิเศษอีก
ส่วนหนึ่งปรึกษากับพ่อตาเพราะว่าเรา
ไปเก็บผักกันนะที่หลังสวนมันจะมี
ผักบุ้ง ถ้าผมได้ค้าขายชี
ผมจะดีขึ้นครับรับจ้างทั่วไปมันไม่แน่นอนค้า
มันแน่นอนกว่า และคำถามสำหรับเรื่องนี้
ก็คือคอลัมป์หน้าบันเทิงที่เขียนโด
ยแจ๋วริมจอมีชื่อว่าอะไร

คอรัมแจ๋วริมจอนะครับที่ถูกต้องก็คือทีวีบันเทิงครับ
ว่าตอนนี้ครอบครัวของน้องกีต้าจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก
เย้ เก่ง

แต่เราได้สองดอกภายในวันนี้
จะให้ใครเป็นคนเลือกกุญแจครับ

ผมครับกีครับ
เชิญทั้งสองท่านด้านนี้เลยครับ

มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้เพียงสองดอก
กุญแจสองดอกนี้รวมเวลาทั้งสิ้นในการไขก็คือสี่สิบวินาที
เพราะฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ

ยูซุปจะเลือกดอกไหนครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
โอ้โหกีแม่นมากเลย
แม่นเลย ปสองเหรอ ได้อันเดียวได้เลยอะเลือกมาสี่

ตู้โบนัสที่สี่ก่อนนะครับ

ในตู้นี้มีของรางวัลอะไร

ค่ะ ของฝานะของฝา หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง

หมื่น
ข้าวสาร

ครับ อัลฮัมดุลิลละ อัลฮัมโอเค

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ผมจะดูจากตู้ที่เหลือนะครับคุณผู้ชมครับ
บาทอยู่ที่นี่เองนะฮะ
อีกหนึ่งตู้ที่เหลือครับ

โอกาสในวันนี้แล้วลูกมาต่อสู้เพื่อครอบครัวเราในวันนี้
อย่างที่บอกนะครับว่าได้โบนัสกลับไปบ้านด้วย

วันนี้นะครับครอบครัวของน้องกีต้าจากกรุงเทพมหานครนะครับ

และโบนัสจากกุญแจต่อชีวิตนะครับอีกหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
สรุปแล้วก็คือวันนี้รับไปทั้งสิ้นนะครับ
บาทและข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
แล้วก็มีเงินเก็บอีกสามร้อยสี่สิบบาท
ใครบอกว่าทำรถหมื่นเก้ารถพ่วงมันจะพอไหมนะ

แล้วก็ยังมีทุนเล็กน้อยนะพอที่จะขยับขยายได้นิด

เพราะว่าครอบครัวนี้ก็ยังต้องการกำลังใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ถ้าเผื่อว่าใครท่านใดที่พร้อมนะครับที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวดีแบบนี้
ครอบครัวที่เป็นตัวอย่างของสังคมดีแบบนี้ที่เขาสู้ชีวิตไม่ยอมท้อถอย
ผมขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

นึกว่าต่อกำลังใจให้กับครอบครัวของเขา
วันนี้ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบ
สี่ข้อเพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัวนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วผมชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำงานก่อสร้างแต่ป้ามาป่วย บางทีกลับมาก็เห็นเขานั่งกินข้าว
ทำไมลูกกับเมียเราถึงกินอดกินอยากอย่างนี้เนาะ

มีเวลาในการไขสี่สิบวินาที